ยังไม่ต้องขึ้นมาบนฝั่งยังอยู่กลางน้ำอยู่คราวนี้แม่น้ำแควร์
คุณนึกถึงสภาพถังน้ำนะที่เขาเอาผูกแบบเป็นแพร่
แล้วมันก็ลอยอยู่กลางน้ำมีผู้ชายคนนึงนอนคว่ำหน้าถอดเสื้ออยู่
ลุงลุงลุงไม่ขยับเลยนะเอาก้อนหินปลาปลาไปให้มันลงน้ำอะ
ให้มันดังอะลุงตื่นไหมอะลุงตายไหมอะ
ยังเห็นอยู่เหรอ เห็นอยู่บ้านนะ เห็น ลุง ลุง ลุงเป็นอะไรอะ ลุงตื่น ยัง ยังนิ่งอยู่
เลยอะนึกว่าเป็นศพลอยมา ก็นี่ไงไม่ใช่แค่คุณบุ๊กนึกนะ
ใครเห็นแบบนี้ลอยมาก็นึกว่าศพ
แบบนิ่งเลยอะแล้วอยู่ไกลซูมเข้าไปซูมเข้าไป
นั่นน่ะขยับตรงไหนแขนขาก็ไม่ขยับค่ะ
แล้วก็เขียนว่าใครอยู่โซนระหว่างลาดย่าสะพานหนองบัวเช็คดูลุงทีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ลุงกำลังไหลกำลังไหลจริงคุณผู้ชม
ไหลผ่านทางรีสอร์ทลาดย่าไปแล้วไม่รู้ว่าลุงเป็นไงบ้าง
คือเราเรียกลุงแล้วแต่ลุงไม่ตอบ
ลุงเป็นอะไรคะตอนนี้ไม่สบายใจแจ้งทางมูลนิธิไปแล้ว
เพราะบางคนก็บอกถ้าลุงยังมีชีวิตอยู่ลุงเป็นอะไรหรือเปล่า
จะช่วยเหลือได้ยังไงเพราะลอยอยู่กลางคลองเลยนะ
กลางน้ำเลยนะฮะ ตะโกนก็ต้องตื่นสิ
แต่เอ๊ะทำไมทำไมลุงนิ่งไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองเลย
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะทีมชนการมูลนิธิพิทักการเนี่ยนะคะ
ชุดประดาน้ำมาเลยค่ะเอาเจสกีมาสองลำ
แล้วก็ต้องล่องไปกลางแม่น้ำแควร์ใหญ่นั่นแหละจะได้ไปตรวจสอบ
ช่วงพื้นที่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองอ้าว อ้าวเห็นภาพนี้
แปลว่าลุงไม่เป็นอะไรสิคุณนี่ ใช่ค่ะ อ้าวลุงยังมีชีวิต
ลุงยังมีชีวิตอยู่ลุงไม่ได้ตายลุงแค่หมดสติอยู่บนถังน้ำที่มัดเป็นแพร่เฉย
แต่ตอนแรกนะคุณตะโกนเรียกอ่านี่ให้ดูภาพตอนนี้
ตะโกนเรียกตอนแรกลุงก็ไม่ตอบแต่พอเจสสกีมันนั้นนั้นไปอยู่ใกล้
มันคงเสียงดังแหละ ใช่คราวนี้ก็เฮ้ย ลุงเริ่มเงยหน้ามอง
ลุงไม่ตายก็เอาลุงขึ้นเจสกีกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วลุงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ลุงลุงลุงคุยกันหน่อยสิ
ลุงชื่ออะไรเนี่ยอ๋อลุงชื่อไพโรธนิ่มละม่อมอายุห้าสิบแล้ว
แต่ลุงอะนะตอนลงจากเรือลุงก็เดินเซลงจากเจสสกี
ลุงก็เดินเซเซเมาเหรอเมาเจสสกีเหรอไม่ได้เมาเจสสกีก็เมาเหล้าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเอ้า
แต่เมาหนักเลยอะเออบ้านลุงอยู่โน่นบ้านท่าเสาที่ลาดย่า
เดี๋ยวลุงเอาใจเย็นจับมือจับมือกู้ภัยพามา
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ๊ยก็กินเหล้าอยู่ริมน้ำนั่นแหละ
แล้วเห็นถังมันลอยมาโอ้ลุงจะเอาถังให้พวกนั้นมาใช้
ก็เลยไหว้ไปไหว้ไปที่ถังพลาสติกแล้วมันหมดแรง อ้าว
ลุงสิบกว่าโลนั่นน่ะที่อยู่บนถังอะ เมามาด้วยแล้วนอนเป็นคนตายเลย โอ้ขอบคุณพี่มากเลย
แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ไงลุง อันนี้แพเขา จริงๆแล้วผมจะ ผมจะชุด

เห็นแพร่ถังมันลอยมาอยู่แล้ว

ก็เลยต้องเกาะไปบนแพ และด้วยอาการเมาก็เลยนอนนิ่งไปบนแพและที่บอกว่าสิบโลนี่คืออะไรไหลมาตาม ใช่
น้ำเนี่ยสิบกิโล ใช่แล้วระหว่างทางสิบโลเนี่ยนะคนที่เขาเห็นที่ฟังลุงลุงลุงไม่ตื่นนะคุณผู้ชม

ใช่ถ้าสมมุติเกิดว่าไปชนอะไร

ขนาดเรียกยังไม่ตื่นเกิดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

พอขึ้นฝั่งมาได้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็เอาลุงไปส่งบ้าน

ลุงค่ะเวลาเมาอย่าไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำ